แต่ว่ายกห้าเนี่ยขึ้นมาเลขสองนาทีมาเต้นใส่กันไม่ชก ใช่
หน้าทรงบอกว่าถ้าวันหลังมาเต้นอย่างนี้เรียกลงมาเลย
มาปรับทัศนคติหน่อยแล้วก็ให้เสมอกันไป ครับ

ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนะครับมวยฝีมือปะทะกับมวยเข่าครับ
โดยเฉพาะมุมน้ำเงินนะครับเป็นมวยฝาแฝด
เมื่อวานแฝดพี่โดนน็อกวันนี้แฝดน้องบอกว่า
ขอกู้ชื่อให้กับวงตระกูลได้ไม่ได้นี่ติดตามบนเวที
ครับมวยคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงระคังทองสิทธิอิติสุขโต
ชื่อสลาวุธเจียมทองอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ชกมาแล้ว แปดสิบหก ครั้งชนะ หกสิบแปด แพ้ สิบห้า เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนสลาตันสจวิชิตแปดริ้วที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ แสงตะวันเกียรติกำธรชื่อพมรบุญล้อมอายุ สิบหก ปี
เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี ชกมาแล้ว ห้าสิบสาม ครั้ง ชนะ สามสิบเก้า แพ้ สิบสี่ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนขวัญเมืองลูกเอราวัณที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
มุมแดงระคังทองครับเดี๋ยววันนี้ดูว่าตีดังไม่ดัง
ครับรูปร่างช่วงชกนะครับ โอ้ฝ่ายแดงระฆังทองนี่สูง ร้อยหกสิบ เซนส่วนแสงตะวันนี่สูง ร้อยห้าสิบห้า เซนครับ
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับอาจารย์ชุมพลอินตยศครับ
มุมแดงนะครับมีนพฤทธิ์สมคิดการค้าครับอดีตนักมวยเก่าครับเทรนเนอร์ประจำค่าย
ขึ้นมาถอดมงคลให้นะครับขณะที่น้ำเงินนี่หมวดแกละควรกดมาเองเลยครับ
ถอดมงคลให้กับแสงตะวันนี่เป็นแฝดน้องนะครับ ส่วนแฝดพี่นี่แสงอาทิตย์เมื่อวานแพ้น็อกไปแล้ว
โดนน็อกที่ลุมพินีครับ เอาเดี๋ยวดูครับกู้ชื่อคืนให้ได้หรือเปล่านะครับ
คู่ที่สองยกที่หนึ่งครับติดตามกับพี่บะพี่บุ๋ม
ท่านผู้ชมครับคู่แรกนั้นปรากฏว่ายอดวิชาซูจีบะหมี่เกี๊ยวฝ่ายแดงนะครับแพ้คะแนนเพชรเสกสรรเหลี่ยมธนวัฒน์ไปแบบสนุกเลย
นี่เป็นคู่ที่สองแล้วแดงเสียช่วงไปประมาณห้าเซนหนึ่งร้อยห้า สิบห้านี่ คุณ
มัตินะอย่างคู่แรกเนี่ยต่างฝ่ายต่างไม่เข้าถึงแม้จะเป็นยกห้าเนี่ยนะกรรมการก็เตือนแล้วสองครั้ง
ไม่ทำกันไม่ออกอาวุธกัน ก็ยังถือ เรายังบ่นเลยนะ
กรรมการเขามีสิทธิ์ที่จะไล่ไล่ได้นะ โดยเฉพาะศึกยอดมวยไทยรัฐเนี่ยนะเรามีกฎระเบียบของเราด้วยนะ
คือถือว่าเตือนไปสองครั้งแล้วนี่ถ้ายังไม่ออกว่าท่านไม่ได้เป็นกรรมการอ่านี่นี่นี่เพราะสองนาทีที่เหลือมันต้องสองนาที

สิทธิ์นะมีหวังวันหลังนี่อาจจะมีคู่ไหนสักคู่หนึ่งอาจจะเป็นตัวอย่างได้
มันต้องมีต้องมีต้อง มีตัวอย่างให้เห็นหน่อยแม่ อ่า
ลงมาสุนทรเพชรเป็นเรื่องนี่สุนทรเพชรเลื่อน

ต่อยไปได้หนึ่งนาทีแล้วสองนาทีนี่ต่างฝ่ายต่างเต้นไม่เข้าเลย

ไล่ได้หรือไล่ไล่เสมอไปเลยหมดเรื่องหมดราวไปเลย
เอาไปที่บนเวทีก่อนแดงระคังทองสิทธิอิติสุกโตหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์

น้ำเงินแสงตะวันแฝดกับแสงอาทิตย์เกียรติกำทรนะครับมาจากอุบลราชธานีอีสานใต้เหมือนกัน
เซนน้ำเงินได้ช่วงวางแข้งขวาติดบาง
เสียช่วงก็จริงแต่ว่ารูปร่างนี่หนาปึกเลยนะไอ้เจ้าระฆังทองรุ่นพี่นะ
แน่นเลยนะแดงเนี่ยเอานับเอาน็อกได้นะ
ฝ่ายน้ำเงินนี่ในเหนียวแน่นเลยลูกศิษย์ของหมวดแกะควรกด
มันต้องลุ้นน่ะ ต้องลงทุนต้องลุ้นปลายลุ้นเข่าในอะนะ แดงอาจจะต้นๆไปก่อนนะ เอ
อยู่ที่ว่าฝ่ายแดงจะยุบหรือเปล่าเหลี่ยมดีชั้นชื่อการผ่านมวยได้เปรียบทุกอย่าง
จังหวะไล่แขนทำได้ดีเลยนะครับ
จิ้มลำตัวเนี่ยต้นเนี่ยล้มเลยล้มแบบนี้ไม่ดีนะครับ
แดงนี่ออกแน่นออกหนักเลยครับเจาะยางได้นี่
พูดปุ๊บมาปั๊บต้องเตะต้องต่อยอาวุธต้องออกครับ
คะแนนถึงจะมี อนุญาตยกหนึ่งให้ดูชั้นดูเชิงได้นิดนึง
สอง สาม สี่ ห้านี่ไม่ได้โดยเฉพาะยกสุดท้ายนี่
มีให้เห็นแล้วนะมาเต้นหนึ่งนาทีกว่าแม่

นี่ในช่วงปลายยกแรกนะครับคุณผู้ชมกับศึกยอดมวยไทยรัฐ
คู่นี้กระพริบตาไม่ได้นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เลยคุณอ้าวจิ้มลำตัวอีกแล้ว
ชอบสดได้ใหญ่ก็ต้องลุ้นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ

ลุ้นความเก๋าเกมต่างไม่ใช่เก๋าเจ๊งนะ
ต้องลุ้นฝ่ายแดงนะครับระคังทอง
ต้นแดงน่ากลัวเลยนะมีจิ้มลำตัวนี้ทำได้สวยเลย
แต่ละคังทองในวงการมวยเขามีอยู่คนหนึ่งนะดังมากเลยนะ
ระคังทองก็คือสันติระคังทอง

ส่วนมากไปไหนแล้วไปแล้วที่บ้านระคังหายเขาขโมยไปหมด เดิน

เอาดูเกมในช่วงปลายยกแรกนะครับคุณผู้ชม
คู่นี้น่าจะสนุกนะครับตั้งแต่ยกที่สองเป็นต้นไป

ครับมวยคู่สองเรานี้ผ่านมายกแรกโอ้โหระฆังทองนี่ต่อยเข้าลำตัว
ครับทางด้านแสงตะวันก็หวดแข้งแต่วืดครับ
ปวดแสงตะวันเตะขวาเข้ามาตัวโดนเกี่ยวขาได้
ระคังทองดันเสียหลักล้มเลยครับ
นี่ครับสาวๆครับพี่ชัยชอบไหมล่ะครับโอ้โห
มีสีสันครับ สีสัน
สีสันของสังเวียน ของไทยรัฐเรา
แม่มุมแดงนี่ดูรูปร่างแม่ประเภทระเบิดเดินดินนะครับ
พร้อมจะพลีชีพทุกเวลาเลยครับ
ต้นดูให้ดีครับส่วนปลาย

ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาท
แก่ผู้ชนะน็อกละ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
ไปบนเวทีท่านผู้ชมยกที่สองสถานการณ์นี่
เปิดเกมก่อนเลยนะครับระคังทองสิทธิติสุขโต
กระดูกกระเดี้ยวแข็งโป๊กปากดีกว่าด้วย
แล้วต้นยกนี่ทำต้นยกที่หนึ่งนี่ทำให้เห็นแล้วนะครับ

ถ้าล้มลุกคุกคานแบบนี้นี่ระวังครับ
ชกไปภาวะไปนี่ลำบากเหมือนกันนะ
แข็งแกร่งแข็งแรงครับฝ่ายแดงนี่หนาปึ๊กเลยนะครับ
ทีมมวยหูต่างนะไม่ว่าจะเป็นโกน้อยปืนรัตนา
ยุทธศักดิ์ล็อกสามล็อกสองอึ่งอุบลแม้กระทั่งชูทางด่วนและประธานเอกบางไทร
อันนี้ผ่านไม่ได้เลย ยกที่สองแล้ว
จะโก่งแทงจะเด้งตีนี่ยังทำไม่ได้นะครับ
ทางแสงตะวันน้ำเงิน
แดงนี่เปิดเกมก่อนเลยครับมีลูกหนักเกี่ยวอีกแล้ว

ขวางหน้าดันแทงโก่งแล้วแทงแหลมนี่ทำได้ดีเลยนะ
แต่แดงนี่มาลูกหนักเข้าในนี่ต้องระวังศอกระวังหมัดแดงด้วย

กับยอดมวยไทยรัฐไม่ผิดหวังครับ
โดนอีกแล้วว่ะนี่ไงมีศอกมาเนี่ยน่ากลัว
เตะขวาต่อยขวาของแดงนี่น่ากลัวมาก ผมว่าน่าจะวัดกันที่สภาพร่างกายแล้วครับคุณผู้ชม
ใครเหี่ยวใครหมดแรงนี่แพ้ทันทีครับ
โอ้โหแข้งขวานี่ใช้การได้ดีเลยนะครับ
ขวาทั้งแถบเลยระคังทองเนี่ย
ขวาต่อยขวามาเป็นลูกคู่เลย
เข่าเหนียวแน่นเหลี่ยมตัวอยู่กับฝ่ายแดงเอาไว้อย่างนั้นเถ

ลงทุนแล้วจะได้คืนทุนคืนหรือเปล่าตรงนั้นต้องลุ้นครับต้องติดตามครับคุณผู้ชม
มันอยู่ที่การลงทุนระวังผลกำไรนะ
เกี่ยวแล้วล้มล้มอีกแล้วเนี่ยล้มบ่อยๆไม่ดีแม่ยกนี้ล้มไป สามสี่ ทีแล้ว
เจอไปหลายเม็ดหลายลมแล้วไอ้เจ้า แสงตะวัน
ที่มุมน้ำเงินลูกพี่นี่หมวดแก่ควรกรดหน้านิ้วคิ้วขมวดเลยเห็นลูกน้องโดนแบบนี้

ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยความการยืนระยะในความมั่นคงเขาดีนะ
ปัญหาอยู่ที่ฝ่ายแดงเนี่ยยืดเยื้อไปแล้วจะยุบหรือเปล่า
ปากเขียวหน้าเขียวเป็นไก่ต้มหรือเปล่านะครับ

หลุดมา เจอแข้งขวา

ครับ ประเภทด่านอันตรายเลยนะแดงเนี่ย
ต้องลุ้นว่าฝ่ายน้ำเงินจะเดินจริงหรือเปล่า
ถ้าเดินเดินหยุดหยุดเดินไม่จริงอาจจะลำบาก

ยึกยักยึกยักนี่แดงสาดหนักมาเลยตลอด
มาอีกแล้วแดงไม่อยากให้เข้าใกล้อยู่แล้ว
เพราะเชิงมันต่างกันนะพยายามเกี่ยวล่าง
วงในลุ้นในตีไม่ตีตีไม่ตีตีได้หรือเปล่า
ไม่ได้หมดยกซะก่อน
ครับโอ้โหมวยคู่สองเรานี่ผ่านมาแล้วครับสองยก

วันนี้แฟนมวยอยู่แน่นขนาดครับ
ตอนนี้กำลังจะหาที่ชกใหม่ครับที่ใหญ่กว่านี้
ตอนนี้มันแน่นแล้วเต็มห้องส่งเลยครับ

เนืองแน่นนะเปลี่ยนสถานที่ได้พิธีกรห้ามเปลี่ยนนะเดี๋ยวตกงาน

เอาแฟนมวยครับเสียงแตกแล้วนะครับ
มีแดงมีน้ำเงินเลยครับคู่ขี้สูสีนะครับ

เดินเข้าหาเตะขวากระโดนเกี่ยวขาล้มไปสอง
น้ำเงินระคังทองนี้ต้องกล้าตัดสินใจนะครับ

มันก็ต้องใช้ช่วงให้ได้เป็นประโยชน์นะครับ

แต่ล้มลุกลุกคานแบบนี้แม่มันทำให้ลูกพวงเหมือนกันนะ
เข้าผิดจังหวะนิดนึงนี่โดนขวาเตะขวาต่อยขวาของแดงนี่หนักๆทั้งนั้น
ระคังทองสองยกนี่ทำได้ดีเลยยกสามเริ่มจะติดในแล้ว
ต้องทำให้ตลอดด้วยนะ กะซื้อเลยว่าแดงหมดไม่หมดอะ
มวยต้นกับมวยปลายนะต้องลงทุนตลอดนะครับ
แสงตะวันช้าไม่ได้ครับเกาะติดคิดตังค์
ถ้านิ่งเฉยปล่อยให้ตีแล้วก็คิดตังค์ได้ทันทีนะครับคุณผู้ชม
นี่คือแสงตะวันนะครับลุ้นในอย่างเดียว
อีกฝ่ายหนึ่งหาเหลี่ยมครับนี่ไอ้เจ้าระคังทอง
รอตั้งรับ นี่ครับเจอแข้งขวาเต็มเต็มพยายามสวนด้วยหมัดขวา
ตอนนี้มันติดตลอดแล้วนะ เนี่ยต้องติดตัวแบบนี้จะอยู่ห่างไม่ดีเลยระฆังทอง
พอติดในมาปุ๊บเนี่ยทำความลำบากใจให้กับระคังทองทันทีเลยนะครับ
แสงตะวันต้องเดินต้องเดินจี้ให้ติด
วางแข้งขวาสวยเกาะในแดงหมดไม่หมดอย่างเดียวตอนนี้
ยังได้ลูกเก๋าประคองตัวอยู่ตีเหน็บตีเอาเชิงไว้ก่อนครับ
นี่คือความเข้มข้นสนุกทุกนัดทุกเสาร์ครับคุณผู้ชมกับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
จับเข็นดันเลยเดินตลอดครับเปิดใส่เกียร์ห้าบ้าด้วยเข่าอย่างเดียวระคัง
เจ้าแสงตะวัน เอาให้ติดในอย่างเดียวแล้วครับอยู่นอกไม่ดีอยู่นอกนี่ถึงนับถึงน็อกเลยนะ
ถ้าอยู่ในแบบนี้ตัวใครตัวมันแล้วครับเนี่ยยกเข่าขึ้นมาอย่างเดียวก็พลาดหน้าอกแล้ว
แล้วมวยอย่างนี้ต้องซ้อมถึงนะ โอ้ถ้าไม่ถึงนี่แดงสบายเลยไม่กลัวเลยมวยแบบนี้
นมไข่เนี่ยขาดไม่ได้แข้งขวาเนี่ยรับเยอะรับพอสมควรนะแต่ไม่ยุบครับยิ่งโดนยิ่งเดินครับ
นี่แสงตะวัน ผู้พิชิตความเจ็บปวดไง
เนี่ยต้องซื้ออย่างเดียวต้องเอาให้ยุบเอาให้ย่นเอาให้ย่อให้ได้เลย
ระคังทองถ้าไม่ยุบขึ้นมาน้ำเงินเหนื่อยเลยนะครับ
แสงตะวัน ต้องต้องลงทุนตลอดครับคุณผู้ชมฝ่ายน้ำเงิน
ช้าไม่ได้ครับบรรดาพี่น้องแฟนมวยหน้าตู้เฮฮากันลั่นไปหมดครับตอนนี้
ตาดูหูฟังนะ ท่านร้องได้เพราะส่วนมากจะฟังหูอย่างเดียว
ถ้าหูฟังอย่างเดียวขาดตาดูนี่เหนื่อยนะ เออเหนื่อยนะ ฟังหูอย่างเดียว ต้อง
ตาดูด้วยนะไอ้เจ้ากีสระบุรีไม่ได้ไปฟังแต่หูอย่างเดียว
ขาดไม่ได้เลยนะนี่อันตรายยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน
พลิกแล้วพลิกอีกอะ บอกบอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
เอาละตอนนี้เดินตลอดเดินแล้วถ้าหยุดเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องทันทีว่าแพ้แล้ว

ฝีมือที่มุมแดงความขยันอยู่ที่น้ำเงิน
วันนี้ต่อยกลางวันแสงตะวันต้องร้อนแรงครับ

เอาตามต่อครับยกที่สี่
ยกไฮไลท์เลยยกสำคัญนะแม่สาม
ยกนี้ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกก็ดีกันคนละแบบ
แดงได้นอกล้วนถ้าไม่จำเป็นนี่ไม่อยากให้น้ำเงินเข้าใกล้เลยนะครับ
หักล้มอีกแล้วลูกนี้แหมเกือบซ้ำ

วงนอกเนี่ยทำได้ดีได้ลูกเก่าเข้ามาช่วยเยอะ
น้ำเงินมีทางเดียวต้องติดในอย่างเดียวครับแสงตะวัน
ขวางหน้าโกงดันแทงแหลม
อยู่ข้างนอกนี่แดงขวามาอีกแล้ว

ถ้าในกินไม่ได้นี่ลำบากเหมือนกัน
ชกกันแบบนี้ต้องขอบคุณไปถึงหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่ายนะ
เพราะจ่าทุยแสงมรกตนี่นะฝ่ายแดงนะ แน่ลูกอยู่กับจ่าทุย น้ำเงินนี่หมวดแกะนี่ต่อยกันสนุกแบบนี้ อ่า อ้าวเหรอ เอามวยตำรวจกับมวยทหารเนี่ย สนุกนี่มันก็สนุกก็เห็นบนเวทีนะ นี่แหละ นี่แหละมันเข้มข้นแบบนี้แหละ
อย่างที่ได้เห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้
เดินให้เร็วเลยนะครับ ติดในแทงได้ไหมแสงตะวัน
มวยอย่างนี้นี่พละกำลังสำคัญมากครับคุณผู้ชม
เข้มข้นจริงครับออกมาแต่ละยกแต่ละคู่ด้วยนะ

ระคังทองเกี่ยวแล้วคืนมาอีกแล้ว

นอกกับในนอกกับในอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงปลายยกสำคัญมาก
หยุดแล้วเริ่มหยุดแล้วถีบทำไมจังหวะเจอหมัด
เจอหมัดออกอาการต่อยลำตัว

ถ้าจะแยกเขี้ยวนะพี่ปากน้ำเงินแสงตะวันต้องเดินให้เร็ว
วางแข้งขวานี่ยังใช้ได้อยู่
แม่คืนไม่ทันแสงตะวันพี่เลี้ยงสั่งเดินแล้ว
เดินช้านี่โดนแข้งขวาขวามาอีกแล้ว
แม่โดนแล้วมันมีสะดุ้ง มีสะอิดสะเอียนเลยน้ำเงิน
กันแข้งขวาไม่ได้นะแข้งขวาเตะ

บังไม่อยู่แดงยังเก๋าอยู่
ตอนนี้มันดังระเบิดไปเลยละคังทอง

แสงตะวันยังไม่ยอมจับเกี่ยวเชือกว่ายังไงอะไรเกิดขึ้น
หรือเปล่า

แข้งขวานี่มันผ่านตลอดเลยวันนี้
กันแข้งขวาไม่ได้นะ

อืม เอาละครับ

แต่ยังต้องพยายามต่อสงครามยังไม่เลิกนะต้อง

ทองนี่วางแผนการชกง่ายกว่าแล้วตอนนี้
ล็อกล็อกเอาเหลี่ยมเฉย

ปลายยกนี่เดินสะสมไปเยอะมากเลย

บังไม่ทันเลยนะ เพี้ยเพี้ยหมดยกที่ อ่า

เราผ่านแล้วครับสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่ แสงตะวันพยายามเข้าหานะครับโอ้โหโดน

เหลี่ยม เสียหลักล้มไปครับ
แสงตะวันมาเข้ามาก็โดนแข้งขวา เริ่มช้าครับ แสงตะวัน เออ
เดินไปเดินมาชักหาตัวไม่เจอนะ

มุมน้ำเงินจะเปิดก๊อกสอง

งัดมาใส่ให้หมดแล้วศอกมีไหมเนี่ย
ออกก็ออกได้นะครับแต่ไปรับแข้งขวาก่อน
พอรับมากแล้วมันหยุดมันช็อตไปเฉยไง

สามนาทีสุดท้ายยังมีผลนะท่านผู้ชมศึกยอดมวย
ไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันอะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่ว่าหัวใจสุดยอดครับไอ้เจ้าแสงตะวัน

รับไปเยอะสะสมไปแยะมากเลยแข้งขวานี่
ไปหยุดแยกเขี้ยวนะช่วงกลางยกสี่นะ
ปลายยกทุกยกนะจะโดนแข้งขวาแล้วหมดยกทุกที
เออไป โดน เออเนี่ย ก่อน ยกนี่โดนตลอด

มัดไม่มีรูเท่านั้นที่จะช่วยได้มัด
เฮงมีหรือเปล่านะครับ แม่ พอรัดในแบบนี้นี่แยกเลยครับชุมพลอินตยศ เสียงเฮเบาลงไปนิดนึง น้ำเงินออกทีก็เฮทีแล้วครับ จะเฮทันหรือเปล่า
เข้าใกล้เลยวันนี้ระฆังทอง กินกันในช่วงปลายยกที่สี่เนี่ยนะ เห็นเลย
แข้งขวาเข้าไปถึงก็ออกอาการ

สำคัญมากๆว่ายกไฮไลท์ด้วยยกสี่
พอทำได้เยอะยกห้าออกมาก็วางแผนการชกได้ง่ายขึ้นไง

แต่ว่าวันนี้ไอ้เจ้าระคังทอง

ดูพละกำลังคงเส้นคงวา
เนี่ยรุ่นพี่
มาไม่หมดแล้วก็รุ่นน้องลำบาก

เอานะถ้าถ้ามีหมัดมา
เดี๋ยวก็ได้เฮเองแหละครับเป็นอาวุธที่ย่นเวลาได้

ใครบอกเสียงเฮหมดแม่ไม่ต่อย
โดนรัดใต้ปีกแบบนี้ก็สมยอมไปเลย
คือเป็นมวยที่แข้งขวาในเตะได้เฉียบนะ
แล้วจังหวะการเตะเนี่ยเตะแล้วก็ดูด้วยดูเป้าด้วย
แล้วเนียนด้วยไงแล้วหวังผลไง
เอาละปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้าย
ท้ายเกม แข้งขวานี่วางได้แน่นเลยนะเหมือนอย่างทุกอย่างสารภาพแล้วนะยกธงขาวอะนะ แต่ก็ยังต้องพยายาม แข้งขวาของ

เจอล็อกเจอรัดแล้วก็ยอมเหมือนกัน
แต่มันยอมไปตั้งแต่ต้นยกแล้วนะ

ต้นยกห้าปล่อยตัวออกมานี่ดูลำบากเลย
จังหวะจะง้างต่อยก็เฉียดไปเฉียดมาไม่เข้าเป้าครับ

จบคู่นี้แล้วคู่ต่อไปนี่จะเป็น
เพชรเกียงไกรต่อศิลาชัยนะครับ
ปอนด์เจอกับชนะเพชรเก้าสิบเอ็ดรุ่งโรจน์รุ่นพี่นะ
ไม่พลิกมาไหมไม่พลิก อ่า ยังไม่เห็นหน้านะ

หมดยกสุดท้ายครับ

อืมทำได้ดีแล้ว นี่ไอ้เจ้าเตี้ยร้อยเอ็ด
รับใบคะแนนจากวรศักดิ์ภักดีคำหันไปชูมือให้แดงเลยครับ
ระคังทองสิทธิ์อิติสุขโตชนะคะแนนแสงตะวันเกียรติกำธรไป
คู่ที่สองพักกันสักครู่ครับ